ตอนค่ำเลยน้ำแข็งค่ำวันศุกร์ สิ้นเดือน รถ
นี่มุ่งหน้าไปไหนเนี่ยทางนี้เธอเธอดูแบบนี้เธอรู้ไหม
นี่เลยประตูใหญ่นะครับหน้าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
่งหน้าแยกประทุมวันรถจอดติดไฟแดงกันอยู่เพียบ
รถเมษายสี่สิบจอดอยู่เลนขวาสุด
ทำไมอะทำไมพุ่งจีออกไปแบบนั้นอะ
แล้วรถข้างหน้าเพียบเลยรถยนต์รถแท็กซี่รถจักรยานยนต์รถตุ๊กๆชนกันต่อเนื่องปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บไปสิบแปดคัน คนเจ็บสี่คนน้ำแข็ง โอ้โฮ สิบแปดคัน อื
ส่งผลให้การจราจรหนึบสิครับแม่ค่ำวันศุกร์สิ้นเดือนนะครับติดขัดต่อเนื่องนะครับจากนู่นถนนพญาไทไปพระรามสี่นู่นน่ะขาเข้าน่ะติดหนักเลยนะครับตำรวจต้องประสานรถยกมามาเปิดการจราจรที่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
กว่าจะสัญจรกันได้ตามปกติ

พรคนขับรถแท็กซี่คันนี้ถูกชนคันแรก
เป็นคันแรกที่ถูกรถเมย์ชนนี่พี่โอ้ผมเห็นใจพี่จริง
โอ้ยเท่าแก่ว่าไงวะเนี่ยนะครับ
เล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุนะติดไฟแดงอยู่นะครับ
จะไปส่งผู้โดยสารแต่จู่ก็ถูกชนท้ายอย่างจังนะ
รถเขาก็เลยกระเด็นไปกระเด็นไปชนเอาคันหน้า
แบบโดมิโน่แหละตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงไปหลังเกิดเหตุก็ไปถามคนขับรถเมย์นะ
เขาก็บอกว่าเออเบรกมันมีปัญหานะหยุดรถไม่ได้
ตอนแรกให้การแบบนี้นะให้คุยกับคนขับรถแท็กซี่แบบนี้นะ
คนขับรถเมย์นางสาว ปรรณพัฒน์ถ้าผมอ่านชื่อพี่ผิด
ผมขออภัยด้วยอายุสามสิบเจ็ดปีหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่า
ขณะที่รถติดอยู่นะครับตรงนี้แหละได้ยินเสียงโครมจากด้านหลัง
อะไรชนกันมารู้ตัวอีกทีว่ารถของเธอเองเนี่ยนะครับ
ก็ถูกดันไปชนกับรถคันอื่นแล้วที่อยู่รอบ
จนเธอติดอยู่ข้างในออกไม่ได้น้ำแข็งข้อเท้าขวา โอ๊ย
มันไปขัดอยู่ติดกับตัวรถ เออแล้วหม้อน้ำรถก็แตก โอ้
ควันขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นข้างหน้าตกใจดิแล้วคนเห็นจะกล้าเข้าไปช่วยไหม
ควันขึ้นกลัวจะระเบิดกลัวจะไฟลุกอะไรอย่างนี้ก็ไม่กล้าเข้าไปใช่ไหม

นำตัวส่งโรงพยาบาลฟังเธอเล่าหน่อยครับ
รถเราเริ่มหม้อน้ำแตกมันก็เลยเป็นควัน
แล้วข้างหลังแท็กซี่ลุงแท็กซี่ก็เหมือนเขาไม่อยากให้รถเขาเกิดไฟ
ทุกคนอยากเอาเราออกจากรถเพราะกลัว ลุกลามค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเอออย่าพึ่งเพราะว่าขามันติด
ก็ติดอยู่ในรถจนกว่ากู้ภัยจะมา ใช่
เพราะว่าไม่มีใครกล้ามาช่วยเพราะว่าไม่รู้ว่าขาหักหรือเปล่า
เพราะว่ามันเป็นเหมือนคันที่โดนบล็อกจากทุกทาง
มันจะมีแค่สองคันที่เหมือนทุกคันหักหลบหรือพุ่งมากระแทกแล้วมันก็บล็อกสองคัน
โอ้ปรึกษาน้ำแข็งแล้วน้ำแข็งบอกว่าน่าจะอ่านได้อีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะ
พัฒน์ ปัณพัฒน์เออเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับ
ขณะที่ตำรวจสอบปากคำนะครับคนขับรถเมคันเกิดเหตุก็ให้การบอกว่า
เพิ่งมาขับรถเมย์ไฟฟ้าได้สองเดือนโอ้โหเมื่อวันก่อนเราเพิ่งคุยกันไปดอมน้ำแข็ง
ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยระบบไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเหยียบปั๊บมันปู๊ดเลย
จริง ค่ะ เออหลังติดเบาะเลย
แล้วคือพี่เขาให้การบอกว่าเพิ่งจะมาขับรถเมย์ไฟฟ้าได้สองเดือน
นี่แหละครับขณะเกิดเหตุตั้งใจจะเหยียบเบรกแต่ดันไปเหยียบคันเร่ง
ทำให้รถมันพุ่งปู๊ดออกไปครับ แล้วตำรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไหม ค่ะ
วัดนะวัดนะแต่เบื้องต้นในแจ้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บไปก่อน
ว่าได้ตรวจสอบหลักฐานและสอบถามข้อมูลจากพนักงานขับรถอายุ หกสิบ ปี
เขายอมรับว่าเผลอเผลอไปเหยียบคันเร่งทำให้รถพุ่งชนรถคันข้างหน้า
คือสรุปว่ารถนี้เนี่ยไม่ได้มีความผิดปกติที่ตัวรถถูกไหม
ไม่เลย คือ คน error คน error นะครับ คน ล้วน ๆอ่า
นี่แหละบริษัทจะสอบสวนและลงโทษพนักงานขับรถตามมาตรการขั้นเด็ดขาดต่อไป
แล้วก็จะช่วยเหลือผู้ประสบเหตุจะประสานประกันภัยมาดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ

เรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นแม่กลางกรุงเลยเมื่อเมื่อค่ำครับ